คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาขยับไปดูที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ มีเหตุการณ์ที่ทางด้านของอธิบดีกรมทะเลและก็ชายฝั่งมีการลุยตรวจคลองอีแอด
คลองแหลมผักเบี้ย เพราะว่าประเด็นคือเหมือนกับไอ้ตัวสะพานที่มีการเดินเรียบคลองครับ
มันเกิดชำรุดพังเสียหายไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นไม้กระดานที่เป็นแบบปูเพื่อเป็นทางเดิน
หรือเสาปูนที่มีการปักไว้โอ้โหพังเสียหายทั้งหมดนะคะทั้งที่เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นาน
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะนี่คือบรรยากาศที่ทางด้านของนายยุทธพลนะคะ
ที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้มีการลงพื้นที่หลังจากที่ได้รับร้องเรียน
เรื่องของสะพานชมธรรมชาติริมคลองอีแอด
ในพื้นที่ตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งต้องบอกได้ว่ามูลค่าการก่อสร้างทั้งหมดของสะพานจุดนี้
เนี่ยค่ะโอ้โหพังเสียหายหมดเลยอะ
และด้วยมูลค่าการสร้างทั้งหมดกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท
ฟังไม่ผิดนะคะยี่สิบหกล้านบาท
ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
แล้วก็มีการสร้างแล้วเสร็จเนี่ยเมื่อปี สองพันห้า
แต่ว่าเป็นการสร้างเสร็จแบบล่าช้ากว่ากำหนดนะคะ
สภาพปัจจุบันตอนนี้คือโอ้โหไม่สามารถใช้งานได้แล้ว
ดูที่สภาพแบบซุดสมแล้วก็พังเสียหาย
ทีนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเมื่อวานนี้
ทางด้านของนายยุทธพลเองพร้อมด้วยรองอธิบดีรักษาการแทน
อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
แล้วก็หลายหน่วยงานนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
ไปบริเวณจุดดังกล่าวแล้วก็ได้ทราบผลกระทบว่า
มันเกิดจากการที่ว่าคลื่นเนี่ยค่ะเหมือนกับคลื่นทะเลมันมีการซัด
ซัดแล้วก็กระทบเข้าที่บริเวณชายฝั่ง
เนื่องจากว่าเรือประมงขนาดใหญ่ที่มีการสัญจรอยู่
จนกระทั่งทำให้ตัวฐานของสะพานเนี่ยเกิดการเคลื่อนตัวแล้วก็พังเสียหายลงมา
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าความเสียหายมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่สะพานนะ
รวมไปถึงพวกอาคารอเนกประสงค์ต่างๆเดี๋ยวมีภาพให้ดูด้วยนะคะ
เป็นพวกอาคารอเนกประสงค์เกิดความเสียหาย ประตูหน้าต่างชำรุด ถูกบุกรุกงัดแงะกระจก
ถูกทุบแตกสภาพห้องน้ำชักโครกใช้งานไม่ได้หมดเลยคือทรุดโทรมหมดเลย
ตามพวกศาลาอเนกประสงค์ต่างๆห้องนงห้องน้ำก็มีพวกขวดพลาสติกต่างๆ
ยัดไว้ในท่อชักโครกหรืออะไรแบบเนี้ยเนี่ยค่ะสภาพอย่างที่เห็นคือพังหมดเลย
ล่าสุดเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ชายฝั่งที่สามนะคะ
ได้ให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วสะพานแห่งนี้ มีการจัดงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง
ตามแผนงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีนี้มันก็มีบริษัทเอกชนเป็นผู้รับจ้างมาก่อสร้าง
ก่อสร้างตั้งแต่ปีหกสามนะคะคุณผู้ชมปีหกสามนะ
แล้วระหว่างทางที่มีการก่อสร้างจนถึงตอนนี้คือระหว่างทางมันก็มีพวกโรคระบาดโควิด
ปัญหาการทำงานไม่ต่อเนื่องน้ำขึ้นน้ำลงก็เลยทำให้มีการขยายเวลาในการก่อสร้างออกมา
จนกระทั่งแล้วเสร็จในปีหกห้า สร้างหกสามแล้วเสร็จปีหกห้า
หลังจากนั้นนะคะเหมือนกับสร้างไปไม่นานเนี่ย
ด้วยความที่ว่าโครงการมันมีการขยายเวลาในการก่อสร้างทำให้งบประมาณบางส่วนถูกพับไว้
ไม่สามารถที่จะจ่ายงบประมาณตัวนี้ให้ผู้รับเหมาได้
ซึ่งงบตัวนี้ที่ไม่สามารถจ่ายให้ผู้รับเหมาได้เนี่ยเป็นเงินกว่า สิบสองล้านเจ็ดแสนบาท
ครับ สิบสองล้านเจ็ดแสนบาทแต่ทีนี้ล่าสุดต่อมานะคะ
เพื่อเป็นการชดเชยงบประมาณดังกล่าวเนี่ยที่ถูกพับไว้อะค่ะ
ทำให้ล่าสุดเนี่ยหน่วยงานก็มีการดำเนินการเพื่อเอาเงินส่วนนี้มาจ่ายผู้รับเหมา
แต่ว่าจ่ายได้ครึ่งหนึ่งก่อน คือจ่ายได้อยู่ที่ตัวเลขหกล้านสองแสนบาท
แต่ว่ายังคงค้างชำระงบอีกหกล้านห้าแสนบาท ซึ่งล่าสุดนะคะ
ทางด้านของกรมทรัพยากรสำนักงานทรัพยากรทางทะเล
ก็มีการเร่งกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ
ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานกับบริษัทเพื่อมาซ่อมแซมสะพานที่ชำรุด
ประสานจังหวัดเพชรบุรีเข้ามาจัดสรรงบที่ยังขาดอยู่ขาดอีกหกล้านห้าแสนบาทนะคะ
แล้วก็ให้เร่งซ่อมแซมต่างๆเนี่ยให้ดีเพื่อให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติต่อไปนะคะ
ไม่น่าเชื่อนะสะพานกว่า ยี่สิบหก ล้านจะพังเสียหายได้เร็วขนาดนี้นะคะ